ออกมาปุ๊บก็มีประเด็นร้อนมาเลยนะคะ

เขาได้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของสถาบันลดน้ำหนักอันหนึ่ง

แล้วยังไม่พอยังมีประเด็นกับคุณแม่อ้ำด้วย

ทั้งหมดทั้งมวลนี้ชมพู่จะว่ายังไงติดตามค่ะ
ในใจฉัน

แต่ก็เรื่องปกติในแวดวงโฆษณาธุรกิจ

คนทั่วไปประชาชนอะไรอย่างนี้นะ

ตัวชมเองก็มีตั้งหลายคนที่ชมเจอหน้าค่าตาคุยกันอย่างนี้
แต่ว่าเราก็คุยกันทักทายกันโดยที่เราไม่ได้มีอะไร